ที่นี่บ้างครับคุณผู้ชมฮะจะพาไปดูเกษตรทำเงิน
วันนี้เดี๋ยวจะพาลอยฟ้าไปเก็บมะเขือเทศ

มะเขือเทศลอยฟ้าเขาทำอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
เพราะอะไรหนุ่มที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศ
แต่กลับปลูกมะเขือเทศกินสดลอยฟ้าขาย
จากที่ไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นชอบ
ชอบกินอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะสร้างรายได้งามจนต้องขยายโรงเรือนเพิ่ม
ใช่เลยหนุ่มคนนี้คือคุณจิตพงศ์พีรพัฒนากัมพล
อายุ สี่สิบเก้า ปี จากหนุ่มรัฐศาสตร์
ที่ลาออกจากงานประจำในกรุงเทพก็เกือบหกปีแล้วล่ะค่ะ
แต่เป็นเวลาหกปีที่คุณจิตภงได้ทำความรู้จักกับมะเขือเทศแบบลอยฟ้า
ช่วงที่ว่างงานก็คือจุดเริ่มต้นค่ะ
หลังจากที่เพื่อนซื้อมะเขือเทศกินผลสดมาให้ลองชิม
ถึงไม่ชอบก็ต้องกินเพื่อนขอมาทั้งที
แต่พอได้ลองกินครั้งแรกก็ติดใจจนซื้อกินเรื่อยมาแบบนี้ล่ะค่ะ
แต่เอ๊ะมะเขือเทศกินผลสดขาดตลาดอีกแล้ว
มะเขือเทศกินผลสดขาดตลาดบ่อย
เรื่องนี้แหละค่ะจุดประกายให้คุณจิตภง
เริ่มสร้างโรงเรือนหลังบ้านบนเนื้อที่ประมาณสามงาน
เพื่อปลูกมะเขือเทศกินผลสดแบบลอยฟ้า
ปลอดภัยไร้สารเคมี
ที่มีชื่อว่าคอปเตอร์ฟาร์มอารมณ์ดี
อยู่ที่ตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ที่นี่เลือกปลูกพันธุ์โซราริโน
ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศเนเทอร์แลนด์
ให้ผลใหญ่สีแดงสดไร้เมล็ดกรอบหอมและก็หวาน

ใช้เวลาปลูกประมาณหกสิบวันก็เก็บขายได้แล้วล่ะค่ะ
คุณจิตภงคะอยากรู้แล้วล่ะค่ะ
ว่าในแต่ละเดือนน้ำหนักที่ส่งออกให้ลูกค้า

น้ำหนักที่ออกไป ถึงลูกค้าเนี่ย
ก็อยู่ที่ประมาณแล้วแต่ฮะเดือนหนึ่งถึงร้อยโล
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งมาตามออเดอร์

มีอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ต้นครับ

ถ้าเกิดว่ามันตลาดเปิดรับมากกว่านี้
ก็น่าจะขยายเพิ่มครับ

ซึ่งตอนนี้ราคาขายก็อยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยบาท
ก็จะทำรายได้ไม่ต่ำกว่า แปดพัน บาทต่อสัปดาห์

แบบออนไลน์ และก็ให้ลูกค้าเข้ามาซื้อและก็ชิมผลสดเลือกตัดจากสวนได้ทุกวันนะคะ
แต่ก็ต้องได้รับวัคซีนครบโดสก่อนนะคะถึงแวะมาได้
จำกัดวันละไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ คนค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะคุณจิตรพงศ์
ผลตอบรับดีขึ้นครับจากคนที่รักสุขภาพ
มาทานมะเขือเทศทานผลสด รสชาติมันจะกรอบ หอมนิดๆแล้วก็หวานครับ
คอปเตอร์ฟาร์มอารมณ์ดีก็กำลังเตรียมขยายโรงเรือนเพิ่มเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของตลาด
ใครที่สนใจก็ไปศึกษาดูงานได้ทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ